อย่างเช่นที่จังหวัดลำปางค่ะ
จะพาคุณผู้ชมรวมตัวกันไป

ว่ากันว่าให้โชคกันมาแล้วนะคะคุณผู้ชม

ใช่เขามาทำพิธีกันแหละคุณผู้ชม

ตำบลห้างฉัดอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปาง
คึกคักคลึกคลื้นเป็นพิเศษล่ะค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่เขารวมตัวกันมา
จะมาแก้บนตะเคียนยักษ์

แบบถ้วนแบบได้โชคกันทั่วหน้าสองครั้งติด
เออดูสิไม่ธรรมดาจริง
ชาวบ้านบอกเล่าให้ฟังนะคะว่าต้นตะเคียนนี้
ค้นพบตอนที่เจ้าของที่นาทำการขุดสระ

ทำไมมันมีอะไรแปลกมีท่อนอะไรด้วย

แล้วยังยาว สามท่อน

ต้นแรกท่อนแรกเนี่ยยาวยี่สิบสองเมตรสิบเซนติเมตร
ต้นที่สอง ยี่สิบเอ็ดเมตรและต้นที่สามสั้นที่สุดเลยนะ

ชาวบ้านเห็นแบบนี้ก็ตกอกตกใจตื่นตาตื่นเต้นกัน

นี่คือค่ะมีเครื่องบูชา ชุดไทยเอ่ยดอกไม้เอ่ยเอามาแขวนเอามาถวายกันใหญ่เลยค่ะ
แล้วอย่างที่บอกไงว่าต้นตะเคียนต้นนี้
เคยให้โชคให้ลาบมาแล้วกับผู้คนที่อยู่แถวนั้นมีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่สองชาวบ้านก็เลยมากันไม่ขาดสายมากันเรื่อย
แล้วก็นำอาหารคาวหวานดอกไม้ทูบเทียนรวมถึงจ้างนางรำมารำถวายด้วย

ครั้งนี้นับต่อจากนี้ไปวันที่เท่าไหร่นะงวดหน้าน่ะ

นี่แหละเขาหวังว่าจะเป็นการโชคดีครั้งที่สาม
เฮ้ยครั้งที่สามมันต้องยิ่งใหญ่แล้วล่ะ
เออต้องรอดูแหละว่าสิ่งที่คาดคิดหรือว่าคาดหวังกันจะเป็นจริงหรือเปล่า
เป็นไปได้ไหมเป็นได้หรือเปล่า

มีโบสีอะไรเจ้าแม่จะชอบใช่อาจจะได้ลองดูแล้วกันเดี๋ยวงวดหน้า
ถ้ามีคนถูกก็คงจะไปแก้บนอีกแหละ